ทีมชาติโปรตุเกสก็สร้างประวัติศาสตร์ค่ะคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร
หรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปได้เป็นสมัยแรก
หลังจากเฉือนชนะเจ้าภาพฝรั่งเศสในช่วงต่อเวลาพิเศษไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ
เกมรอบชิงชนะเลิศที่สตาร์เดอฟรองก์นะคะในแซงเอเตียนชานกรุงปารีสค่ะ
เจ้าภาพฝรั่งเศสอดีตแชมป์สองสมัยก็พบกับโปรตูเกต
เกมนี้แฟนบอลโปรตูเกตต้องใจหายกันตั้งแต่ต้นเกม
เมื่อคริสติโนโรนันโดเจ็บที่เข่าซ้ายจากการปะทะกับดิมิทรี ปราเยฟนะคะจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออก
โดยโรนัลโดก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจที่ไม่สามารถช่วยทีมต่อไปได้ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะเวลาที่เหลือไม่มีฝ่ายใดทำประตูได้ต้องต่อเวลาพิเศษอีกสามสิบนาที
และในช่วงการต่อเวลาพิเศษนาทีที่หนึ่งร้อยเก้าค่ะเอแดตัวสำรองก็ยิงระยะยี่สิบห้าหลา
เป็นประตูชัยนะคะให้โปรตูเกตชนะฝรั่งเศสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
คว้าแชมป์ยูโรได้เป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์ค่ะ
โดยหลังจบเกมนะคะแฟนบอลของโปรตุเกสก็ออกมาตั้งแถวรอขบวนรถบัสของนักเตะ
ที่เคลื่อนตัวออกจากสนามเพื่อกลับไปยังที่พักค่ะ
โดยภายในรถบัสนะคะก็ได้นำเอาถ้วยอองรีเดโลเน่นะคะหรือว่าถ้วยแชมป์ยูโรมาวางไว้หน้ารถ
เพื่อให้แฟนบอลได้ยนโฉมแล้วก็ร่วมฉลองแชมป์กันอย่างยิ่งใหญ่ด้วย
โดยในอีก สี่ ปีข้างหน้าหรือว่ายูโร สองพันยี่สิบ จะจัดขึ้นใน สิบสาม ประเทศทั่วทวีปยุโรป
เพื่อเฉลิมฉลองครบ หกสิบ ปี ซึ่งสังเวียนนัดชิงชนะเลิศได้แก่สนามเวมบลีย์ในกรุงลอนดอนค่ะ
มาดูบรรยากาศที่กรุงลิสบอนเมืองหลวงของโปรตุเกสกันบ้าง
แฟนบอลหลายหมื่นชีวิตค่ะที่รับชมผ่านจอโปรเจคเตอร์ขนาดยักษ์นะคะ
ก็ได้ฉลองชัยชนะกันอย่างชื่นมื้น
โดยแฟนบอลของโปรตุเกสก็ออกมาชื่นชมสปิริตของนักเตะทุกๆคนที่ช่วยกันสู้จนทีมได้รับชัยชนะ
เนื่องจากว่าก่อนเริ่มเกมค่ะโปรตุเกสก็ดูจะเป็นรองทีมเจ้าภาพอยู่มาก
ทั้งเรื่องของศักยภาพของนักเตะและก็สภาพแวดล้อมด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันหลังเกมนัดชิงเมื่อคืนที่ผ่านมา
แฟนบอลฮูลิแกนก็ออกมาสร้างความวุ่นวายที่บริเวณชองเอเซ่นะคะในกรุงปารีสค่ะ
ซึ่งทำให้ตำรวจปราบจราจนต้องใช้ไม้พลองสั้นเข้าไปจัดการ
สำหรับสาเหตุที่แฟนบอลอันธพาลกลุ่มนี้ไม่พอใจก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเพราะต้องการให้ฝรั่งเศสได้แชมป์ในบ้านของตัวเอง
เพื่อบรรเทาความเศร้าจากเหตุการณ์ก่อการร้ายเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ
ที่ทำให้ชาวฝรั่งเศสบาดเจ็บและก็เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
แต่น่าเสียดายที่สุดท้ายไม่ได้ใช้ค่ะ
โดยเจ้าของคลิปก็เปิดเผยนะคะว่าก่อนวันแข่งนัดชิงชนะเลิศค่ะเห็นรถคันนี้นี่แหละค่ะ

กับกิจกรรมชิงลูกฟุตบอลโบเชอร์จำนวนสองรางวัล